วันนี้ฟังการวิเคราะห์การแนะนำจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกันบ้าง

เรามาดูกันว่ามีความน่าสนใจอย่างไร
ถ้าเกิดว่าจะลงทุนนั้นเราจะเข้าไปลงทุนในกองทุนนี้ทันหรือไม่

วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
เป็นผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้แล้วก็หน่วยลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
คุณเสริมศักดิ์สวัสดีครับ

วันนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้ครับ
ก็ถือว่าหลังจากที่เข้ามาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
ถ้าตอนนี้ฟังอยู่แล้วจะไปเข้าไปซื้อตอนนี้จังหวะตอนนี้ได้ไหมครับ
จะซื้อตอนช่วงไหนควรจะแนะนำยังไงดีฮะ อ๋อครับก็แน่นอนนะครับการลงทุนตัวนี้ก็คงจะมีความเสี่ยง
ในเรื่องความผันผวนของราคานะครับเพราะว่าเป็นการลงทุนในหุ้น
เราก็เลยอยากจะให้นักลงทุนที่สนใจนะครับมองการลงทุนเนี่ยในระยะยาวนะครับ
แล้วก็ลงทุนอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราคงอยากจะให้เห็นเป้าการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยนะครับ
ระยะสั้นแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็คงอาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างนะครับ
มีหลายประเด็นทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับแต่ว่าในระยะยาวๆแล้วผมเชื่อว่า
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามองระยะยาวมากขึ้นเนี่ยนะครับก็อาจจะสร้าง
เหมาะมากครับผม เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าตัวดัชนีที่เราเอามาเป็นตัวเปรียบเทียบตัวนี้ครับ
กรองมาแล้วเอามาแต่หุ้นระดับชั้นนำของประเทศไทย
ประมาณ สามสิบเอ็ด ตัวนะครับณขณะนี้มีอยู่ประมาณ
ตัวเพราะงั้นลงทุนกองทุนตัวนี้ตัวเดียวก็เปรียบ

แล้วก็หุ้นในพอร์ตตัวนั้นก็คือหุ้นชั้นนำของประเทศทั้งนั้นเลยครับ
ครับครับมีการกำหนดขั้นต่ำไหมครับว่าเราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
ตอนนี้บางท่านมีเงินพร้อมลงทุนอยู่แล้ว

เราจะเริ่มขั้นแรกเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ดีครับ
เพราะอย่างนั้นก็คือตามเกณฑ์ตลาดหลักทรัพย์ก็คือท่านต้องมีบัญชีหลักทรัพย์ก่อน
แล้วก็ไปสั่งคำสั่งซื้อขายในผ่านโบรกเกอร์นะครับ
ซึ่งตามมาตรฐานของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือขั้นต่ำในการซื้อก็คือหนึ่งร้อยหุ้นนะครับ
ตอนนี้ราคาต่อหน่วยเนี่ยอยู่ประมาณนักสิบบาทนะครับ
หุ้นก็เท่ากับท่านลงทุนแค่พันบาทเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าจะลงทุนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
เพราะว่ากองทุนนี้เท่าที่ดูก็คือว่าสภาพคล่องค่อนข้างดี
จะซื้อจะขายเนี่ยมีจำนวนอยู่ปริมาณซื้อปริมาณขายพอสมควรทีเดียวครับผม
อีกคำถามหนึ่งสั้นน่าสนใจอยากรู้ว่าตอนนี้ผลตอบแทนของ กองทุนนี้น่าพอใจไหมครับครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ในระดับที่โอเคนะครับ
แต่ว่าโอเคในระยะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีความกังวลในเรื่องของทางอังกฤษอยู่บ้างนะครับ
แต่ว่าในระยะยาวนะครับคือการลงทุนในหุ้นมันมีความผันผวนอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเรามองข้ามไปในระยะ สาม ปี ห้า ปี ผมเชื่อว่าน่าจะได้สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนในระดับที่น่าพอใจครับผม
คุ้มแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์มากนะครับ

เข้าไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์แล้วคุณผู้ชมสนใจก็ลองไปดูได้ก็ซื้อขายได้ตามตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง